ข่าวต่อไปนี้ต้องชื่นชมทหารแล้วก็ตำรวจนะคะ

บอกว่าเดี๋ยวจะมีรถยนต์นะคะ
เขาก็ไปดูซิว่ารถลักษณะแบบไหน

เดี๋ยวเอามอเตอร์ไซค์ใส่รถตู้เนี่ยนะ
ใช่เนี่ยคันนี้คุณรู้ไหมว่าใส่ไปได้ยังไง
มันจะไปวางตรงไหนมันจะไปกองกันตรงไหน
เดี๋ยวเปิดแล้วจะรู้เลยค่ะถึงบางอ้อเลยค่ะ

มันได้หลายคันนะถ้าเอาออกอะ

ส่วนอีกสี่คันไปรับจำนำมาจากบ่อน

เขาบอกว่าเขาจะเอาไปเก็บที่บ้านกาญจนบุรี

เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบทะเบียนเนาะฮะนะฮะ
เหตุการณ์นี้ค่ะทหารได้รับแจ้งจากสายข่าว
บอกว่าจะมีขบวนการลักลอบนำรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ข้ามฝั่งไปส่งขายให้กับลูกค้าที่อยู่ตามแนวชายแดน
กิ่งอำเภอพญาตองซูของเมียนมานะคะ
โดยการใช้รถยนต์ตอนแรกยังไม่รู้นะเป็นรถอะไร
รถยนต์เป็นยานพาหนะในการลำเลียง
หลังจากที่ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่เฉพาะกิจลาดย่าเนี่ย
ก็ลงลงพื้นที่ค่ะไปออกลาดตระเวน
ไปตามถนนสายสามสองสามทองผาภูมิสังขระบุรี
แล้วไปพบรถตู้โดยสารคันนี้
ลักษณะตรงตามที่สายรายงานเป๊ะเลยค่ะ
แล่นมาจากอำเภอทองผาภูมิ
เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ทหารตำรวจทำคือส่งสัญญาณเลย
ทีนี้จากการตรวจสอบนะครับปรากฏว่าเห็นและด้านใน

นำที่นั่งของผู้โดยสารออกทั้งหมด

มอเตอร์ไซค์ทั้งห้าคันสภาพค่อนข้างใหม่นะคะ
ตรวจสอบเอกสารพบว่ามอเตอร์ไซค์ทั้งหมดเนี่ย
เป็นของห้างหุ้นส่วนจำกัดววัฒนายานยนต์จังหวัดปฐุมธานี
โดยมีนายวิชิตอ้วนทาเป็นผู้เช่าซื้อ
แต่บริษัทเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยนะคะ
รถคันนี้มีนายสกลแล้วก็ภรรยานั่งมาด้วยกัน
สอบถามนายสกลคนขับรถตู้อ้างบอกว่า
รถตู้กับรถมอเตอร์ไซค์ที่บรรทุกมาเนี่ย
หนึ่งคันเป็นของนายสกลเองส่วนอีกสี่คันเนี่ยเขาไปรับจำนำมาจากบ่อน
จะนำทั้งหมดไปเก็บไว้ที่บ้านกาญจนบุรี

ที่เราไม่รู้ว่าคนเล่นมันก็จำนำได้หมดอะเวลาแพ้

ที่จะรับจากบ่อนนะแต่ว่าตอนนี้บ่อนปิดหมดแล้ว

มีที่ไหนบ้าง บนรถเนี่ยพี่เอามาจากไหนบ้าง

ที่จะมารับตามทางเขาไม่ได้ไปที่ไม่ได้เข้าไปเอาที่บ่อน

รถเราเองดัดแปลงขนาดมามาเป็นแบบนี้เลยเหรอ?

ผมไม่ได้กล่าวหาพี่นะแต่ถ้าพี่รับจำนำจำนำจริงเนี่ย
มันมีอีกกลุ่มหนึ่งที่รับจำนำแบบนี้นะ

อ่าหลอกรับจำนำแล้วก็เอารถเข้าไป

แต่ผมไม่ได้กล่าวหากรณีนี้นะผมเล่าให้ฟัง
จากบ่อนไหนเนอะบ่อนปิดแล้วเออแปลก
มาจากไหนมาจากหลายที่ก็ตอบไม่ได้ไงนะคะ
เอาล่ะสุดท้ายแล้วตำรวจนะคะก็ต้องควบคุมทั้งนายสกลแล้วก็ภรรยาไปนะคะ
พร้อมกับของกลางไปส่งให้ตำรวจในท้องที่สภ.สังขละบุรี
เพื่อสอบปากคำแล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ความผิดแน่ที่เห็นแล้วก็คือเรื่องของการดัดแปลงรถ